ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ
กดโทรศัพท์ รับช้าก็ยังน้อยใจ
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ก๊อฟร้อง
ได้สิครับ
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
คุณแม่คะตอนนี้ลูกชายสุดที่รักของคุณแม่ทำได้แล้วเพลงแรกหนึ่งหมื่น
มีเงินไปตัดต้นแล้วหนึ่งหมื่นเป็นอย่างน้อยนะครับ
ใจสารภาพของคุณก๊อตจักรพันธ์อาบคอนบุรีนั่นเอง
ก็เป็นเพลงที่คุณก๊อฟบอกว่าเคยร้องร้องได้เหมือนกันแต่ว่าแนวเสียงเส้นเสียง
ไม่ใช่แนวร่องเสียงไม่ใช่แนวนั้น

คิดว่าไปทางพี่แจ็คธนพลครับ แนว แนวออกหวานออกแนวพี่กุ้งแนวนั้นครับ แจ็ค ธนพล
เอาละครับตอนนี้ น้องก๊อฟของเราเดินทางมาถึงเพลงที่สองกันล่ะ
ต่อกันเลยนะครับเพลงที่สองนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาทแล้ว
ฟังอินโทรก่อนเลยนะครับฟังแล้วค่อยมาว่ากัน
อินโทรเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทมาเลยครับ
เป็นอินโทรที่ค่อนข้างสั้นทีเดียวนะฮะแต่ก็พอจับได้ว่าเป็นเพลงอะไร
เจ้าพ่อเพลงหวาน หวาน นะฮะเป็นไงถนัดไหมอันนี้ เจ้าพ่อเพลงหวาน ครับ
เคยฟังเช่นเดียวกันครับ แต่ก็ถ้าเปรียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ให้สักเจ็ดสิบห้าครับ

เพลงเมื่อกี้นี้ยังร้องได้เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทีเดียว
ตอนนี้ก็มีเงินสะสมอยู่ในเพลงแรกนะครับเพลงที่หนึ่งหนึ่งหมื่นบาท
อันนี้ถ้าเกิดว่าพร้อมที่จะกลับบ้านหยุดฟังแล้วไม่ไหวแล้วไม่สู้ต่อ
รับหนึ่งหมื่นบาทกลับบ้านเลยแต่ถ้าจะสู้ต่อเพื่อจะรับสองหมื่นบาท
ถ้าเกิดร้องผิดขึ้นมาหนึ่งหมื่นบาทเหลือครึ่งหนึ่งตัวช่วยยังอยู่ครบเหมือนเดิมยังไม่ได้ใช้
ตอนนี้มาครับฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
ก๊อฟจะสู้หรือจะหยุดครับ
ตกลงว่าจะสู้หรือจะหยุดครับ

ให้เห็นถึงความตั้งใจกอล์ฟเนี่ยเป็นคนตั้งใจสูงมาก

ทีนี้เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของกอล์ฟตรงนี้เราต้องมาลุ้นกันว่า

เขาจะใช้ตัวช่วยหรือเปล่าขนาดเจ็ดสิบเขายังไม่ใช้เลยเพราะฉะนั้นเจ็ดสิบห้าไม่รู้

ลงว่าจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เห็นคุณแม่คุณแม่บอกว่าไม่ต้องใช้

บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช้เก็บเอาไว้ก่อนเถอะลูก

กอล์ฟถ้าผิดนี่เหลือครึ่งเดียวเลยนะเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มั่นใจเหรอ?
ก็คิดว่าน่าจะทำได้ครับเพราะว่า เพลงนี้ก็ฟังมา พอสมควรครับ

เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ

ให้ฉันตายก่อนได้ไหม
ก่อนคุณเปลี่ยนใจไปรัก คนอื่น
ชีวิตฉันก็คงไม่ยาวไม่ยั่งไม่ยืน
เมื่อรักเคยชื่นกลับมาชอกช้ำ
ให้ฉันตายก่อนเถิดนา
อย่าให้ต้องมาโดนรัก กระหน่ำ
ดูหรือใจก่อนเคยสัญญา
ไม่น่าลืมคำฉันกินน้ำตาเพราะใคร
ไม่นึกว่าใจคุณจะเป็นสอง
จึงต้องหม่นหมอง
รักคุณหมดใจ
ไม่นึกว่ารักจะถูกทำลาย
ไม่นึกว่าใจของคุณไม่เคยเพียงพอ
ให้ฉันตายก่อนเอาบุญ
ก่อนที่ใจคุณจะมีรัก ต่อ

เฝ้ารอเห็นคุณ

โอ้โหคึกคักมาก

เป็นไงครับก๊อฟร้องเพลงนี้

แล้วเนื่องด้วยคิดว่าน่าจะได้กำลังใจจาก
ในห้องส่งด้วยแบบกองเชียร์กรี๊ดดีมาก

ว่าเขาจะไปไกลได้จนถึงเพลงที่สิบ

เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
ก๊อฟร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สอง มูลค่าสองหมื่นบาท
ก๊อฟ ร้อง
ร้องได้ครับ